คุณผู้ชมฮะแน่นอนช่วงนี้ต้องจับตามองนะครับ
ว่าประธานสภาจะเป็นของพักไหน

แต่ละพักก็โพสต์อะไรกันต่างนานาในโลกโซเชียลนะครับ

ว่าทวิตเตอร์ของพักเพื่อไทยได้ทวิตข้อความยาวแบบนี้ออกมา
ว่าประธานสภาควรเปิดทางผลักดันทุกนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จ
ไม่ใช่ไว้เพื่อผลักดันวาระของพักใดพักหนึ่ง
คุณผู้ชมถ้าติดตามการเมืองก็คงรู้นะว่าเขาหมายถึงพรรคใดนะครับ
มาจากพักใดก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมาย
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวงเจรจาพักร่วมรัฐบาลพักแก่นำ
ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าการจัดสรรตำแหน่งจะคำนึงถึงความยุติธรรม
กับทั้งสองฝ่ายเป็นหลักทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายไหนฮะ
เพื่อไทยกับก้าวไกลในกรณีนี้เราชนะมาด้วยกัน
ก็ควรทำงานร่วมกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจในฐานะพักร่วมรัฐบาล
เลี่ยงที่ใช้มวลชนกดดันแต่ควรหาทางทำภารกิจ
เพื่อประชาชนร่วมกันให้สำเร็จแล้วก็โพสต์ต่ออีกนะครับว่า
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเก้า ระบุว่า
ประธานสภาต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง
เป็นประธานของสอสอทั้งสภาทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลนะครับ
นี่เป็นทวิตเตอร์ของพักเพื่อไทยส่วนเพจเพื่อไทยเมื่อเช้านี้
ก็ข้อความคล้ายกับทวิตเตอร์เนี่ยแหละครับตอกย้ำอีกว่ารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบหกบัญญัติว่า
ประธานและรองประธานสภาจะเป็นกรรมการบริหารพักการเมืองในเวลาเดียวกันไม่ได้
ประธานสภาจึงต้องผลักดันยติใดๆไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝ่ายค้านหรือประชาชน
เข้าสู่สภาโดยไม่เลือกปฏิบัติตามหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภานะครับ
เพื่อไทยไหมเพื่อไทยนะฮะเขามีการนัดหมายนะคุณ
เขาจะทำอะไรกันคะ จะไปรวมตัวกัน ยี่สิบแปด พฤษภาคมบ่ายสอง
แต่ที่ไปรวมตัวกันเนี่ยไม่ได้จะก่อให้เกิดความรุนแรงหรือว่าอะไรต่างในการต่อต้านก้าวไกลเขานะ
แต่ไปเพื่อให้กำลังใจแล้วหนึ่งยื่นข้อเสนอให้เพื่อไทยถอนตัวออกมาจากการร่วมรัฐบาล
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะกลายเป็นปรากฏการณ์แบบนี้หรือเปล่าเพราะอย่างกรณีกูไม่เอากร
พักชาติพัฒนากล้าก็เป็นประเด็นที่ด้อมส้มรวมพลังกันแล้วสุดท้ายเนี่ยก้าวไกลก็ไม่เอาพักนี้
ตอนนี้มีความเป็นห่วง ถึงกรณีของแฟนคลับของพรรคต่างที่ออกมาแสดงความคิดความเห็นเนี่ยนะครับ
ข้อความของแฟนคลับเพื่อไทยบอกให้พักถอนตัวออกมาจากการร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
ให้อิสระพักในการตัดสินใจจะร่วมรัฐบาลกับพักใดก็ได้
หรือจะเป็นฝ่ายค้านก็ตามก็ตามอัธยาศัย
เขาบอกว่าพิจารณา พิจารณานะเอออะก้าวไกลบ้าง ค่ะ
อะก้าวไกลเขาก็มีการโพสต์เหมือนกันไป ดูโพสต์กันหน่อยครับ
เป็นเพจของพรรคเหมือนกันนะคะว่าก้าวไกลเนี่ยชู สี่สิบห้า ร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศ
ผลักดันในสภาเป็นช่วงที่หาเสียงแล้วก็สัญญาเอาไว้กับประชาชน
ก็มีการเปิดออกมาเลยว่าร่างกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับเนี่ย
มันจะเป็นร่างอะไรบ้างจะมีร่างกฎหมายเกี่ยวกับการเมืองสิบเอ็ดฉบับ
สิทธิเสรีภาพ แปด ฉบับ บริการสาธารณะ สี่ ฉบับ
การปฏิรูประบบราชการเนี่ยหกฉบับ ปฏิรูปที่ดิน แปด ฉบับ
แล้วก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยสี่ฉบับนะคะรวมไปถึงสิ่งแวดล้อม
แล้วก็กฎหมายแรงงานอีกอย่างละสองฉบับด้วยแล้วยังคงมีข้อความลักษณะยืนยันว่า
เราเดินบนเส้นทางการเมืองไม่ใช่เพื่อตำแหน่งหรืออำนาจ
แต่เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงอ่ามาเป็นแบบนี้ ครับ
มันจะจบตรงไหนล่ะนี่ ก้าวไกลเขาพยายามให้เหตุผลนะ
นะครับเพื่อจะขับเคลื่อนร่างกฎหมายอะไรต่างเนี่ยนะฮะ ค่ะ
โอ้ยกลายเป็นคู่ปรับขยับอีกแล้ว ยังไงคะ
เรื่องของหมอชนนั่นทีแรกนี้ฉันคิดว่าจบแล้วนะคุณ
ก่อนที่จะโพสต์ยาวนี้เขาโพสต์ว่าอะไรรู้ไหม
สักพักอีกไม่กี่นาทีตามมาด้วยโพสต์นี้
มึง เขาใช้กู เขาใช้กูเขาใช้

น่าจะขึ้นพอสมควรนะคะ
คือนี่ไงกูหกเสียง
คือหกเสียงผู้เชียร์พักฝ่ายประชาธิปไตย

พอออกมาพูดอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยได้รักกันมั่นกันแพ็คกันแน่นเท่านั้นแหละ
ด่ากูไม่มีมารยาทจะต่อยกูให้กูไปพูดหลังบ้านห้ามออกสื่อ
โอ้โหทั้งที่กูไม่ได้พูดเพื่อพักตัวเองสักนิด
แต่พอตัวเองอยากเป็นประธานสภาใครอะคุณบุ๊ค
หมายถึงใครอะ ปล่อยให้ลูกน้องออกมาโต้ผ่านสื่อพรึบ ใครอะคะ
เต็มฟีดทุกแพลตฟอร์มแย่งชิงตำแหน่งกันแบบไม่อายลุง
ไม่ไม่ถามหามารยาทบ้างอะ โอ้โหหมายถึงใครล่ะ
แหมก็ทางฝากฝั่งของเพื่อไทยหมอชนน่านนั่นเองเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นจริงนะ
ก็เลยบอกไงว่าเรื่องเก้าอี้ประธานสภาดูเป็นดูเป็นการแย่งชิงที่โอ้โหไม่รู้เลยนะว่าจะจบยังไง
ผมเข้าไปดูเฟสของคุณสิทธานะโอ้โหความคิดความเห็นต่อโพสต์ของคุณสิทธาเนี่ย
เกือบหมื่นแล้วนะคนเข้าไปกดไลค์ครึ่งแสนแล้วนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพื่อสองชั่วโมงก่อนเนี่ยคุณสิทธาเนี่ยเอา เหมือนคำสัมภาษณ์รายการของอาจารย์ วันวิชิต
เอามาแชร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยรักกัน
ประโยชน์ส่วนรวมเยอะหน่อยประโยชน์ส่วนตัวและของพักน้อยหน่อยนะครับ
และคุณสิทธาก็เขียนกำกับไว้ว่าอะไรรู้ไหม เรามีจุดประสงค์เดียวกัน
เขียนอีกอันหนึ่งก็คือผมเองก็ทำเช่นนั้นมาตลอด
ไงเพราะว่าเขาบอกว่าเรามีจุดประสงค์เดียวกันอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยรักกันนี่แหละ นะฮะ
คุณผู้ชมฮะคุณชูวิทย์ว่าไงฮะช่วงนี้คุณชูวิทย์ก็มีบทบาทในการเข้ามาเรื่องการเมือง
จากเรื่องของกัญชาแล้วนะบอกขอพูดเรื่องการเมืองสักนิดนึง
ออกมาเตือนทุกฝ่ายครับว่าเรื่องนี้ทุกฝ่ายอย่ามัวทะเลาะกัน
ไม่อย่างนั้นลุงอำนาจเก่าจ้องเสียบแน่
คุณชูวิทย์พูดบอกหม้อข้าวยังไม่ทันดำเลยนี่คุณก็ทะเลาะกันแล้ว

นี่ยังไม่พูดถึงเลยที่คุณจะอยู่ด้วยกัน
นี่แค่หุงข้าวคุณก็เอากันแล้ว